รวมเอาคลิปเด็ดในโซเชียลมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ

เพราะเขาบอกแล้วว่าธรรมดาโลกไม่จำ

ไปดูกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ ขำๆ

วันนี้ไปดูเรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดา

ก็ธรรมดาโลกมันไม่จำจริง
แต่จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้น

เรื่องแรกที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมต้องเรื่องนี้เลย
เมื่อนักเรียนคนนี้เขาอยากจะทาแป้งแบบบางเบา

ก็เลยมีวิธีทาแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครแบบนี้นี่แหละครับ
แหม ถ้าแบบนี้เนี่ย
นั่งทาทั้งวันน่าจะขาวใสไหมล่ะครับเนี่ย

ษฐกิจจะแห้ง ห้วยมัน

ส่วนคลิปเรื่องราวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเรื่องต่อไป

แน่นอนครับเพราะท่าทางในการทำการบ้านของน้องเขาเนี่ย
มันช่างอ่อนช้อยอรชรไปหมด
ขาไปไหนล่ะครับนั่นน่ะโอ้ยจะอ่อนไปไหนล่ะครับ
ตัวอ่อนขนาดนี้เนี่ยถ้าแบบนี้ไม่รู้ว่าการบ้าน
หรือท่าทางของน้องอะไรจะยากกว่ากันล่ะครับเนี่ย
ไปกันต่อที่โรงเรียนนี้เลยนี่นะคือการทำบัตรนักเรียนรูปแบบใหม่
ไม่ใช่มายืนทำหน้านิ่งๆนะนี่เขาต้องมีท่าโพส
นี่ไงนางแบบนายแบบมากันเรียบร้อยมากันเพียบพร้อม
แหม ออกท่าทางกันขนาดนี้เนี่ยนี่บัตรนักเรียน
หรือจะสมัครนางแบบนายแบบกันล่ะจ๊ะหนู
เรื่องราวต่อไปไปดูกันว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาโมโหอะไร
ถึงได้ตบรถกันแบบนี้ครับ
นี่นะคือลีลาเช็ดรถของน้องเขาหรือครับเนี่ย
แม่ไอเราก็นึกว่าโมโหใครมาตบดังเปรี้ยเปรี้ยแบบนี้เนี่ย
คงจะสะอาดน่าดูครับ พูดได้แค่ว่าละละละละแลมแลมเลย
อยากจะบอกว่าน้องคนสุดท้ายเปลี่ยนอาชีพ